จะมีการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มนักศึกษาและเยาวชนนะฮะ
นามกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
แต่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่นำเสนอข่าวไปแล้วว่า
ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการชุมนุม
มีหนึ่งคนที่ออกมาสนับสนุนนะคำสั่งนี้คือนายแก้วสรรอติโพครับ
ท่านก็เป็นศิษย์เก่านิติศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะฮะก็
ออกมาคัดค้านการเปิดพื้นที่ให้กลุ่มแนมร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
จัดการชุมนุมในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาบอกว่าไปรวบรวมรายชื่อสิทธิ์เก่าธรรมศาสตร์จำนวน สองพันเก้าร้อยหกสิบหก รายชื่อ
นำไปยื่นให้กับอธิการบดีเพื่อสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
ที่บอกว่าไม่อนุญาตให้ผู้ชุมนุมเข้าไปใช้สถานที่ในวันที่สิบเก้ากันยายนนะฮะ
ทางด้านของนายแก้วสรรอติโพธิเนี่ยให้เหตุผลว่า
การชุมนุมในครั้งนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เคารพสิทธิของผู้อื่น
อีกทั้งการมาใช้สถานที่ศึกษาเป็นการชุมนุมถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ไปฟังเสียงของอาจารย์แก้วสรรนะครับ ในกฎหมายชุมนุมสาธารณะเขาระบุว่าไม่ให้ใช้กฎหมายนี้ในการชุมนุมในสถานศึกษา เพราะฉะนั้นนี่คือพื้นที่ที่เขาให้ความไว้วาง
ใจต่อธรรมศาสตร์ ว่าจะรับผิดชอบ ให้มีการชุมนุมในทางความคิดความรู้ที่แท้จริง แต่คนกลุ่มหนึ่งเห็นเป็นตรงนี้สำคัญนะฮะ เห็นเป็นช่องที่จะเลี่ยงกฎหมาย ที่จะใช้ประวัติศาสตร์ของธรรมศาสตร์ ใช้เด็กธรรมศาสตร์ใช้พื้นที่ธรรมศาสตร์ทำร้ายบ้านเมือง
เรื่องนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็บอกว่า
รัฐบาลเองก็ไม่ได้ปิดกั้นการชุมนุมหรอกนะ
เป็นการชุมนุมที่ก็มีเจตนาบริสุทธิ์ล่ะแต่ว่าเป็นห่วงผู้ร่วมชุมนุม
ขอความร่วมมือให้แก่นำดูแลผู้ชุมนุมให้ดีให้ปลอดภัย
แต่ว่าในส่วนรัฐบาลเนี่ยก็กำชับเจ้าหน้าที่แล้วดูแลความปลอดภัยให้เรียบร้อย
เพื่อเป็นการป้องกันมือที่สามเข้ามาปลุกปลั่นทำให้วุ่นวาย
นะฮะโดยตำรวจก็วางแผนเตรียมกำลังดูแลสถานที่สำคัญสำคัญแล้ว
อย่างธรรมเนียบรัฐบาลก็บอกว่ามีการเตรียมจะเคลื่อนไปก็บอกว่าเคลื่อนไปได้แต่ว่าไม่สมควร
ท่านก็บอกว่าจะไปก็ไปได้ไม่ได้ห้ามแต่ไม่สมควร
แต่ตอนนี้ธรรมเนียบเองเขาบอกว่าจะมีการเตรียมตำรวจสามร้อยนาย
ป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมบุกเข้าไปข้างในนะฮะท่านนายกก็ยืนยันว่าไม่ได้มองว่าผู้ชุมนุมเป็นศัตรู
แต่มองว่าทุกคนเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานนะครับ
การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นวันเสาร์นี้ สิบเก้า กันยายนของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เขาต้องการจะทวงคืนอำนาจของราศดรแล้วก็เรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันนั้นเนี่ย
ก็มีหลายฝ่ายประกาศว่าจะไปร่วมการชุมนุมนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมในแวดวงของดารานักแสดงก็
แหมมีการออกมาประกาศร่วมเหมือนกันอย่างคุณทรายเจริญปุระนะฮะทวิตเลย
ทวิตเตอร์ลงไปบอกว่าเดี๋ยวนะเนี่ยจะมีการจัดโรงครัวใหญ่นะฮะ
มีอาหารมีน้ำขนมเช่นแกงเขียวหวานหมูเด้งกับขนมจีน
ไอติมห้าสิบถังจะเสิร์ฟให้นะฮะทั้งผู้ชุมนุมทั้งแก่นนำ
แล้วก็กลุ่มพยาบาลด้วย นะฮะทั้งนี้เนี่ยแผนการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วม
ในครั้งนี้เขาวางแผนว่าถ้ามีผู้ร่วมชุมนุมจำนวนมาก
อาจจะเคลื่อนย้ายไปชุมนุมที่ท้องสนามหลวง นะฮะ
แล้วก็ยังมีแผนในการเคลื่อนขบวนบุกไปทำเนียบรัฐบาล ในวันอาทิตย์
คือยี่สิบกันยายนนี้ด้วยนะเขาคาดการณ์กันว่าวันเสาร์เนี่ย
อาจจะต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ค้างคืนกันไปยาวนานไปถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะเกาะติดวันเสาร์นี้ตลอดทั้งวัน
จนกว่าการชุมนุมจะยุติคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้ นะครับ ค่ะ